คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปเห็นภาพที่เพจ เฟซบุ๊ค แม่ทับลิงเขาโพสต์เอาไว้อะค่ะ
มันเกิดคำถามว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือ
คุณผู้ชมลองดูภาพหน่อยนะคะจะมีอยู่สองภาพ
ภาพแรกเนี่ยจะเป็นสามเณรแล้วผิวพันธุ์เหมือนแบบขาวจั๊วเลย
คล้ายกับแหมปากแดงด้วย
อีกภาพหนึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกันแต่ผมยาวแต่งตัวเหมือนไปเที่ยวกลางคืน
แล้วดูหน้าคือแบบคนเดียวกันอะแต่ทำไมภาพหนึ่งคือเป็นเนรนะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าใครเคยเห็นบ้างเขาอยู่ที่สภาสามเณร
โรงเรียนเขื่อนผักวิทยาที่เชียงใหม่ ควรจะสึกนะ
ทำไมกลางวันเป็นเนรกลางคืนแต่งหญิงออกเที่ยวแล้วล่าผู้ชาย
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่วัดสหกรแปลงสองตำบลเขื่อนผักอำเภอพร้าว
แล้วก็เอารูปรูปนี้ที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลอะค่ะ
ให้ท่านเจ้าอาวาสวัดท่านได้ดูพระครูวิบูลปริยติการ
ท่านบอกว่าอ๋อภาพนี้เหรอ สามเณรธวัชชัยปัญญากาหรือเณรแอร์อายุยี่สิบ

ท่านเจ้าอาวาสตอบแบบนี้ค่ะแต่เนรนแอร์วัยยี่สิบเนี่ย
มาจำวัดบวชเรียนที่โรงเรียนวัดเขื่อนผักวิทยาคมปริยติธรรม
สอบสามเณรแล้วเนี่ยมันเป็นภาพเก่าปีที่แล้ว

ที่ผ่านมาเนรนแอร์เป็นเด็กดีนะ
แต่ก็จะตุ้งติ้งบ้างแต่ไม่ได้หนีเที่ยว
กุฏิของเนรเนี่ยอยู่ติดกับกุฏิเจ้าอาวาสเลย

ก็ไม่มีไม่มีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ว่าที่มีรูป คนคารวาส รูปอะไรที่เราเอาออกมาเนี่ย
ก็ถามสอบถามแล้ว ว่าแกถ่ายมานานแล้วล่ะ อืม

แต่เป็นภาพของตอนที่เป็นเนรจริงจริงนึกออกไหมคะก็เนี่ยคือ
คือคำถามคือเอาล่ะถ้าภาพเก่าแต่ภาพเก่าตอนนั้นบวชเนรแล้ว

เนี่ยก็ภาพซ้ายอะพี่อุ๋ยอะ
ถ้าขวามือเนี่ยถ้ายังไม่ได้บวชก็ไม่มีปัญหา

แต่ภาพซ้ายเนี่ยถ้าบวชแล้วเนี่ย

ภาพขวาถ้าบวชแล้วแล้วกลางคืนออกไปแต่งอย่างนี้ยุ่งใหญ่เลยนะฮะ
งั้นก็หมายความว่าก็ยอมรับว่าเป็นภาพเนรจริง
ใช่เนรแน่แต่ภาพเก่าเนี่ยน้องเนรคือตอนนั้นบวชหรือยังไม่ได้บวช
เจ้าอาวาสก็พาทีมข่าวไปดูที่กุฏิของเนรนะคะ
กุฏิก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้
มีนี่มีตุ๊กตามีตัวเบลอเลย มีแมวที่เลี้ยงเอาไว้ตัวหนึ่ง อืม
พระครูสุตพลสิทธิ์และพระครูสาระกิติวิมล
อาจารย์ฝ่ายปกครองของโรงเรียนเบื้องต้นนะคะ
ท่านบอกว่ารู้เรื่องแล้วโรงเรียนลงโทษไปแล้วค่ะพี่อุ๋ย
ลงโทษตามกฎไปแล้วก็คือมีการทำหนังสือตักเตือน
ให้เจ้าตัวเซ็นรับทราบที่ผ่านมาเนรเองก็มีความประพฤติที่ดี
ผลการเรียนก็ดีเป็นเด็กเรียบร้อยดี
เป็นคนนิ่มนวลใช้คำนี้ค่ะเป็นคนนิ่มนวล
ส่วนเนรเองก็เปิดใจนะคะ
ว่าภาพที่เห็นกันในโลกออนไลน์เป็น ภาพ ตัวเอง จริงๆสามเณร มีชื่อเล่นไหมครับ ผมจะได้ไม่ต้องใช้
แต่บางภาพ ภาพที่มีการใส่วิกผมยาวแต่งหญิง
เป็นภาพก่อนบวชค่ะเป็นภาพก่อนบวช
ส่วนภาพที่บวชแล้วแต่แหมมีผ้าคลุมสีม่วง
นี่เห็นไหมคะแล้วก็คล้ายกับปากแดงมีหมวกสีเหลืองคลุมที่ศีรษะ
ก็มันหนาว มันฤดูหนาวค่ะพี่อุ๋ย
ก็เลยต้องมีผ่าพันคอมีหมวกมาคลุมศีรษะ
แต่มันก็มีสีที่เหมาะสมกว่านี้ได้สำหรับภิกษุสงฆ์หรือว่าสามเณร รวมทั้งเนี่ยแหมด้วยความเคารพนะฮะการแต่งหน้าทา ใช่ไหม
สาเหตุที่ถูกนำมาโพสต์แล้วเป็นประเด็นเชื่อว่าคือในโลกโซเชียลอะได้เป็น
เพื่อนในเฟซบุ๊กกับครูบาชื่อดังในจังหวัดขอนแก่นที่กำลังเป็นข่าวอยู่
ก็เลยมีภาพนี้ถูกแชร์ออกไปก็เครียดนะไม่สบายใจนะ
ที่ทำให้ทางวัดทำให้ทางโรงเรียนเสียหาย
หลังจากเรียนจบก็จะศึกไปเรียนต่อไปหางานทำเลี้ยงครอบครัว
ยืนยันว่าระหว่างบวชไม่เคยออกไปไหน
นอกจากเรียนกับอยู่ที่วัดนี่ไม่เคยไปไหนจริง
ก็ที่อำเภอพร้าวไม่มีสถานบันเทิงหรือว่าที่เที่ยวตอนกลางคืนด้วย
ครับผม ตอนนั้นอะเป็นตอนที่ผมก่อนมาบวชผม ได้เรียนจบมัธยมต้นตรงนั้น
แล้วแล้วก็ ออกมาทำงานครับผม เป็นรูปเก่าใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับอ๋ อ หลายปีหรือยังฮะรูปนั้นฮะ ไม่ได้ ออกไปไหน ครับแล้วกลางคืนกลางคืนก็ไม่ได้ออกไปไหน อ่าฮะรูปตอนทำงาน ค่อนข้างนานเพราะ ว่าวัด ไม่ได้เป็นวัดเปิดครับ ใช่ออกไป ไหนไม่ได้แน่นอน ใช่ครับ ออกไปไหนไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าวัดอะเป็นวัดปิด

ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ไหม อืม
ก็ไม่สมควรจะไปโพสต์อะไรพวกนี้ด้วยนะ

และอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาละเข้าใจว่าบางทีเด็กก็อยากจะเรียนหนังสือ
ก็มาบวชมาเรียนเนี่ยเป็นสมเนรแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วย ค่ะ
ต้องประพฤติปฏิบัติตัวให้เหมาะสมนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะถึงไงก็ถือว่าคุณก็อยู่ในพระพุทธศาสนานะครับ
ประชาชนชาวบ้านก็ต้องกราบไหว้นะครับ